ใช่เรื่องตัวเลขผ่านไปค่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะ
เรียกว่าทัพศิลปินลูกทุ่งนะคะเดินพรมแดง
โอ้โหงานนี้แฟนคลับก็แน่น
ศิลปินลูกทุ่งก็สวยหล่อทั้งนั้นเลย
พาคุณผู้ชมไปดูเลยดีกว่านะคะ
บรรยากาศเมื่อวานเนี่ยค่ะต้องบอกว่าคึกคักมากจริงนะคะ

นุ๊กใช่ไหมนุ๊กธนดล
ก็อีกหลายศิลปินคือเยอะมากงานเขามีช่วงค่ำใช่ไหมคะ
แต่เอฟซีมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะเนี่ยมีป้ายของน้องยูกิด้วยแล้วบอกว่า
แล้วต้องพูดแบบนี้เลยนะคะว่าศิลปินดาราเนี่ยคือมากันเยอะจริงค่ะ
และทันทีที่ศิลปินลูกทุ่งออกมาเดินพรมแดงค่ะ
เสียงกรี๊ดดังสนั่นเนี่ยตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
คนแรกมาเลยน้องยูกิค่ะปรากฏตัวคู่กับน้องฟอส
สิทธิชัยหายทองคำค่ะ
เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นค่ะพร้อมกับชูป้ายไฟเชียร์น้องเยอะมาก
แล้วบอกเลยน้องยูกิลูกนี้เชอรี่สวยมาก
จริง คือสวยแพงแล้วน้องฟอสก็มาแบบว่าโอ้โหคุณชายเลยใช่
นะคะรวมไปถึงหนุ่มสุดฮอตคนนี้คุณนุ๊กธนดลคนโก้ค่ะ
มาพร้อมกับทีมศิลปินจากบ้านสิงห์มิวสิกนะคะนี่ยกทัพมาเลยค่ะมาเดินพรมแดง
เสียงกรี๊ดสนั่น เรียกเสียงกรี๊ดไม่แพ้กันค่ะนี่นะคะ คุณนุกเข้ามาเป็นโอปป้าเลย
ใส่เสื้อสามชั้นคนโก้มันหล่อจริงค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ ทีมงานจากหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ บอสโจมาเลยนี่
ควงคู่มาพร้อมกับน้องอุ๋งอิงเพนบ้านแพง เอ็นดูอีหลาเอ้ยใส่ชุดลาตีอุ้ยสวยคักอีหลีเด้อนะคะ
นอกจากนี้นะคะยังมีสามสาวร่วมมาด้วยนะคะ น้องอ่อมแอม น้องชมพู่เสดิร์ดแบน น้องเพชรพลอยก็มานะคะนี่ไง
ชุดสีน้ำเงินมาเลยค่ะ สวยสะดุดตามากนะคะ ปกติเราจะเห็นชุดแบบนางเอกหมอลำ
วันนี้มาชุดแบบเรสแบบนี้นะคะสวยปังทุกคนค่ะ
จากนี้นะคะยังมีทีมงานจากแรมมี่โกด้วยนะคะไอภัยภูสะธรอเวอรี่พรพิมอนไอเดียพร้อมพงศ์แล้วก็แก๊งนิวคันทรี่โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไหรู่จะมีเจ้า
หล่อขึ้นนะเนี่ยหนุ่ม ใช่นะคะ แล้วก็มายินดีกับศิลปินลูกทุ่งที่ได้รับรางวัลเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ลูกคนโก้เขาได้สองรางวัลเด้อนี่คุณนุชก็มา เมื่อสักครู่เราพูดถึงน้องออมแอมไปใช่ไหมคะนางเอกหมอลำจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
คือวันก่อนเนี่ยเราเพิ่งเล่านะว่าเธอประสบอุบัติเหตุนะคะแล้วก็รถตกข้างทางสาเหตุมาจากหลับในค่ะพักผ่อนน้อยค่ะ
ล่าสุดเจอเจ้าตัวนะคะ เธอก็เปิดใจเลยบอกว่าเอาจริงๆพี่ภาพเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยยังติดตาติดใจหนูอยู่เลยอะโชคดีไม่เป็นอะไรอะค่ะ
เธอเชื่อสุดใจด้วยนะคะว่าที่หนูรอดมาได้เนี่ย
เพราะบารมีของพ่อปู่พญานาคที่นับถือนี่แหละค่ะ

หนูก็คิดว่าน่าจะเป็นเทวดาเทวดารักษาตน
แล้วก็หนูบูชาองค์ปู่พญานาคด้วย
เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะก็คือ
แล้วก็เพราะคุณพ่อเพราะคุณแม่เวลาเดินทาง

ถ้าเรารอดมาได้แสดงว่าบุญเราก็ยังมีอยู่
แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังช่วยเราอยู่อย่างนี้
แต่ครั้งนี้หนูเชื่อว่าหนูประมาทเอง
ไม่อยากไม่อยากไปโทษว่านู่นนี่นั่น
หนูประมาทเองที่ตัดสินใจว่าต้องฝืน
ที่จริงแล้วหนูไม่ควรจะฝืนมันด้วยซ้ำ
เพราะว่ามันง่วงตั้งสามรอบแล้วเหมือนเขาเตือนเราตั้งสามรอบอย่างนี้ค่ะ
ทำไมเราไม่จอดนอนก็ค่อยเดินทาง
อย่างนี้ค่ะ น้องก็บอกว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะ
ทะเบียนรถน้องก็สองเก้าเก้าหกขอนแก่น

ใช่ค่ะองค์ปู่พญานาคอาจจะช่วยด้วยส่วนหนึ่ง
แต่ว่าเอาจริงอยากจะเตือนสติให้ทุกคนนะ
เวลาถ้าเกิดว่าง่วงหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ
จอดรถนอนหลับเลยเพราะว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันอาจจะเกิดขึ้นแบบนี้
แบบนี้ช่วงนี้เกิดขึ้นกับหลายคณะหมอลำ
เพราะว่าแน่นอนแหละเล่นกันซอแจ้งหลายวงเนาะ ค่ะระวัง